ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตี

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้านะคะ
เวลาเดิมต้องถามคุณชูวิทย์ก่อนว่า
เมื่อคืนถึงบ้านกี่โมงได้หลับได้นอนกี่โมงคะ
เมื่อคืนผมถึงบ้านตีสองครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าไปให้ ปากคำกับ ตำรวจทีมงานของท่านศรีวรา
คือท่านผู้ชมอาจจะสับสนนิดนึงว่า

ก็เพราะว่าเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์
ซึ่งต่างชาติเนี่ยจับตาอยู่และไทยเนี่ยได้รับเป็น
เมื่อสมัยสิบห้า ยี่สิบปีก่อนผมเป็นกรก่อสร้างที่ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
ดังนั้นท่านศรีวราก็มาขอข้อมูลผม
ทีนี้ในระหว่างที่สำนวนอยู่ตรงกลาง
หมายความว่าเป็นอำนาจของพนักงานสอบสวน
เป็นอำนาจของตำรวจถูกไหมครับ

หมายจับเก่าของใครครับของในกบเอออ่า ของในกบ ป๋ากบ
ของปากบในกบแต่ผมจะเล่าประวัติในกบให้ฟัง

ไปเป็นเรื่องเก่าของในกบเพราะว่าในกบมีคดีที่เกี่ยวกับข้อหา
เป็นธุระจัดหาล่อไปพาไปนะซึ่งเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปด
ข้อหานี้ไม่ใช่ข้อหาค้ามนุษย์นะครับ
เป็นข้อหาเขาเรียกว่าข้อหาธุระจัดหา

ในกบพาเด็กเนี่ยอายุ ในขณะนั้นเนี่ยประมาณการว่า
เด็กผู้หญิงคนนี้ตอนที่ถูก ถูกล่อลวงมา ล่อลวงมา
แล้วก็ไปเอาตัวมาจากที่มาเลเซีย
ชื่อร้านเขาชื่อร้านที่มาเลเซียชื่อร้านเจสสิก้า
แล้วก็ปรากฏว่าเด็กคนนี้มาร้องเรียนว่า
ตัวเองถูกพาชักจูงไปทำงานเกี่ยวกับการค้าบริการที่มาเลเซีย
ทีนี้พอได้รับการสอบสวนเนี่ยเด็กคนนี้ก็บอกว่า
ทำงานอยู่ที่เคยเคยทำงานอยู่ที่วิคตอเรีย

การที่บอกว่าเคยทำงานอยู่วิคโตเรีย
เขาบอกว่าเด็กคนนี้ให้การว่า
เคยทำงานอยู่วิคโตเรียประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีก่อน

ถ้าลบหนึ่งถึงสองปีก่อน เท่านั้นเอง ก็สิบสอง
นั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทาง ดี เอส ไอ มูลนิธิเอ็นไวเดอร์กรมการปกครองก็วาง
วางแผนไปบุกจับวิคโตเรีย

มีเด็กที่พบทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสามคนคุณ
ครับใน๑๑๓คนก็พบว่ามีเด็กอายุต่ำกว่า
ถ้าเป็นเด็กอยู่เนี่ยเขามีความเจริญเติบโตของกระดูกซึ่ง

ก็พบว่ามีเด็กที่ต่ำกว่ามีมวลกระดูกที่ต่ำกว่าสิบแปด
ก็คือพวกที่เป็นต่างด้าว๑๑๓คนเนี่ย

แต่ปรากฏว่าเมื่อไปตรวจไปตรวจมาเนี่ย
ไอ้ยี่สิบแปดนั่นน่ะก็มีอีกสามนะที่ต่ำกว่า
สิบแปด รวมกับสามแรกกลายเป็นหกคนแล้วนะ

บอกพวกนี้ก็จะดำเนินคดี

ก็ปรากฏว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ
เมื่อไปตรวจดู เจ็ดสิบเก้า คนเนี่ยนะฮะ

เป็นเด็กอีกห้าคน

จากที่เป็นผู้ที่จะถูกดำเนินคดีกลายเป็นเหยื่อ

ว่าผมเนี่ยกำลังขุดคุยกำลังทำหน้าที่

ผมก็ไปให้การในฐานะที่เคย
เคยเป็นผู้ก่อตั้งวิคโตเรีย

ตำรวจก็ยังอยู่ในอำนาจสอบสวน

เพราะว่ากำลังอยู่ระหว่างเอาไปอยู่

อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า

คุณมิ้นที่เมื่อกี้ผมเล่าค้างไว้เนี่ย
ถ้าตอนก่อนว่าความเป็นสื่อเนี่ยมันก็ต้อง
ขุดคุย ผมไม่ได้คุยในเน็ต

คิดเอาแล้วก็ไปค้นนะฮะ
และวิธีการเนี่ยที่เวลาไปถามเนี่ยสื่อ
กรณีของวิคโตเรียนางสาธิธร

ถูกต้องครับเพราะผมบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า
เวลาผมขายเนี่ยคุณมิ้นครับการขายอาบอบนวดเนี่ย
เวลาผมขายเนี่ยผมไม่ได้ขายเหมือนขายที่

ขายที่เซ็นขายก็ไม่มีอะไรมาก

มันมีข้อผูกพันกันอยู่อย่างหนึ่งครับ
ใบอนุญาตเนี่ยไม่ใช่ว่าผมโอนไอ้หจกอมรินออนเซ็นก็แล้วก็จบกันไม่ใช่ครับเพราะว่าใบอนุญาตเนี่ยมันมีหน้าอยู่หน้าเนี่ยในรูปหน้าเนี่ยที่อยู่ในใบอนุญาตที่ผมเคยชูให้ดูเนี่ยนะ ลักษณะเนี่ยมันคือมันต้องใช้เว อืม
ในการในการเปลี่ยนการใช้เวลาในการเปลี่ยนแบบนี้

ยังไม่ได้เรียบร้อยจนกระทั่งครบสามเดือน

ว่าคนนี้เป็นของคนเก่าออกไป

ส่วนถ้าต่างจังหวัดก็ต้องเป็นผู้ว่าราชการ

นะฮะเพราะซ่องเพราะอะไรเพราะ
มันไม่ใช่สถานบันเทิงเริงลมแล้วล่ะครับ

ยันไปถึงสิบสองเนี่ยคุณมิ้นจะรู้สึก

แต่เป็นเพราะว่าผมรู้ดีว่าในสมัยนี้

ดังนั้นก็จะมีการบอกแล้วครับ
บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้นะ

แล้วอัวทำสัญญาเช่ากัน

สัญญาเช่าฮะนะฮะ
ยกตัวอย่างเนี่ยนะผมไม่ต้องยกตัวอย่างแล้ว

เวลาผมขายเนี่ยผมไปแต่ตัวนะครับ

ภาชนะทุกอย่างผมทิ้งไว้พร้อมกับคน
คนเนี่ยที่อยู่กับผมก็เป็นสิบปีผมก็ยกให้
เพราะว่าผมบอกว่าผมไม่ได้ทำธุรกิจนี้แล้ว
คุณจะไปอยู่กับผมที่ไหนผมกลับไปอยู่บ้าน
ดังนั้นคนเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยผมก็ยกให้แน่นอนครับ
วันนี้ข้อมูลผมเนี่ยก็ต้องดีกว่าตำรวจแล้วครับ
ตอนนี้อยู่ในคุกโดนไปสิบสามข้อหา สิบสามข้อหา
ก็คือมีอีกบริษัทหนึ่ง
บริษัทนี้ที่ผมบอกว่าเป็นบริษัทประกอบการ

เวลารูดบัตรเครดิตก็จะเข้าบริษัทนี้

สมมุติละกันนะว่ามีคนหนึ่ง
คนหนึ่งคนนี้ที่มาซื้อกับผมเนี่ยนะ
สมมุติชื่อนายกอไก่แล้วกัน
ในปัจจุบันเนี่ยนายกอไก่ก็ทำสัญญานะกับ
นายติ๊กนายติ๊กเป็นใครครับ

ติ๊กคือนายสัทธาธรรมที่โดนจับเป็นหัวหน้าเชียร์แขก

ที่บุกไปเป็นเจ้าเป็นลูกพี่ไอ้กบแล้วกัน
อ๋อเป็นลูกพี่ป๋ากบอีกทีนึงเหรอคะ ติ๊กนะติ๊กอายุหกสิบ
เจ็ด นายนายศรัทธาธรรม

นายสัทธาธรรมนายติ๊กนะนายติ๊กสัทธาธรรมเป็นลูกพี่ไอ้กบ
นะ นายติ๊ก ทำสัญญาเช่า อ้างนะทำสัญญาเช่าหลอกหลอก

หลอกกับนายกอนายกนายกก็คือนายกคับฟ้าฉายาเขา
ทำสัญญาเช่ากับติ๊กเฮ้ยข้อหามันแรงเว้ย

ษหนักนะไอ้นาตาลีเนี่ยไอ้โกลักหนี
โดนยึดไปเจ็ดร้อยสี่สิบล้านปิด
เอาอย่างนี้เรามาทำสัญญาเช่ากันไอ้ติ๊กนะ

ถ้าเราดูกันเนี่ยจริงสัญญาเช่าเนี่ย

เช่าทั้งประกอบธุรกิจเช่าทั้งอาคารเนี่ย

ใช่ไหมเสียภาษีไหมเช่าไปแล้วเสียภาษีไหม

เออนั่นน่ะหรือมันเข้าไอ้บริษัทนี้ซึ่งยังเป็นของนายกออยู่
หรือว่าเป็นของไอ้ติ๊ก
ไอ้ติ๊กเอาเงินที่ไหนไอ้ติ๊กเสียภาษีหรือเปล่า
ติ๊กเอาเงินที่ไหนมาซื้อไปดูบัญชีไอ้ติ๊กอีก
การที่มีสัญญาเช่าเนี่ยก็อาจจะต้องเข้าใจว่า
มันเป็นการสัญญาเช่าหลอกเพื่อปั้นขึ้นมาเพื่อหลบเลี่ยงคดี
ซึ่งเรื่องอย่างนี้ดูไม่ยากเพราะอะไรครับ
ปปงสามารถสอบเส้นทางการเงินได้
ทีนี้ไอ้กบเนี่ยทำไมมันถึงเป็นตัวเด่น
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าไอ้กบนี่มัน

ไอ้กบนี่มันเรียกว่ามันนี่สุดยอดมาจากนรกอะ

รู้จักครับเพราะว่ามันรุ่นหลังเยอะ

นายกบหรือป๊ากบคนนี้เขาเป็นใคร
คุณมิ้นครับไอ้กบเนี่ยเดิมเป็นเด็กเสิร์ฟ

เป็นเด็กเสิร์ฟต่อมาก็มาเป็นกัปตัน
คือในร้านสถานบริการอาบอบนวดนี่
เพื่อให้แขกไปนั่งรอกินอาหารนะฮะ
กบเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นกัปตันเติบโตขึ้นมา
กบเนี่ยก็รู้จักแขกอยู่มาก

ด้วยความที่มันเป็นคนคล่องแคล่วนะฮะ

แต่ก่อนนั้นเป็นเชียร์แขกอยู่ย่านเพชรบุรีตัดใหม่

ถูกดึงตัวมาสถานที่หนึ่งครับ
คือที่เรียกว่าลาเดอร์ฟอง
ลาเดอร์ฟองคือสถานบริการอาบอบนวดย่านถนนพระรามเก้า
ใหญ่ขนาดสองร้อยห้อง
เมื่อลาเดอร์ฟองเนี่ยเปิด

ไอ้ติ๊กอยู่ที่โคโลนเซ
โคโลนเซคือที่ถนนพระรามเก้าตัดกับรามคำแหง
ติ๊กรับงานที่ลาเดอร์ฟอง

ไอ้กบมาที่ลาเดอร์ฟองมาทำงานด้วยกัน
เดี๋ยวอัวจะให้ลื้อขึ้นมาเป็นเชียร์แขก
จากเด็กเสิร์ฟเปลี่ยนมาเป็นเชียร์แขก
ติ๊บจากวันหนึ่งสามร้อยห้าร้อยหรือไม่เกินพัน
ก็จะได้ติ๊บเป็นสี่ห้าพัน

ทีนี้ไอ้ติ๊กก็ชวนไอ้กบไปลงแล้วครับที่ลาเดอร์ฟอง
ปรากฏว่าลาเดอร์ฟองในช่วงนั้นมีนาตาลี
โดนปิดนาตาลีมันทำเหมือนกันครับ
มีด่งมีเด็กต่างด้งต่างด้าวนะ
ก็ปรากฏว่าฮือฮาเพราะว่ามีเด็กต่างด้าว
คำว่าเด็กต่างด้าวเนี่ยท่านผู้ชมก็อย่าไปมองนะว่า

พม่าพวกนี้พูดไทยชัดฮะ
เรียกว่าถ้าไม่พูดไม่รู้แล้วก็

หน้าตาท่าทางเหมือนนางแบบเหมือนคนไทยนี่แหละครับ

หนังสือไทยก็เป็นอีก
ก็ปรากฏว่าไอ้ติ๊กนะ
เป็นหัวหน้าเชียร์แขกก็ชวนไอ้กบมาที่ลาเดอฟอง ค่ะ
แต่ในขณะนั้นมีเหตุการณ์ปีห้าเก้าอะไรครับ

เฮ้ยไม่ได้เว้ยไม่เอาดีกว่า
ก็เคลียร์ไอ้ติ๊กกับไอ้กบ

วิคโตเรียนายกอก็ได้โอกาสทันที
เอาเข้ามาเลยมาทำที่วิคโตเรีย
วิคโตเรียขณะนั้นกำลังล่วงโรย
เหตุที่ล่วงโรยปรากฏอยู่ในรายงานการประชุมนะฮะ
ว่าที่ข้อที่หกเรื่องการต่อสัญญา
วิคตอเรียเห็นไหม สัญญากำลังจะหมดพอดี

มันล่วงโรย ระส่ำระสายก็ปรากฏว่า ระส่ำระสาย

โดยวิธีมาร์เก็ตติ้งหรือกลยุทธ์ของมันเนี่ย
ก็คือปาร์ตี้เปิดสิ่งหรือปาร์ตี้เปิดสาวบริสุทธิ์

ปาร์ตี้เปิดสาวบริสุทธิ์เป็นยังไง
ลักษณะในสถานบริการอาบอบนวดพวกนี้เนี่ย

อ่างสุกี้เนี่ยโดยปกติเราไปกินสุกี้

เอาผักใส่เข้าไปแต่อ่างใหญ่ใหญ่

เพราะลงไปทีเนี่ยห้าคนสิบคน

โดยเอากบเปิดประมูลในห้องสูตรนี้
การเปิดประมูลก็เริ่มตั้งแต่
สองหมื่น บาทเอาเด็กที่อายุไม่ถึง

ที่บอกว่ามาอยู่ สิบสอง สิบสาม เนี่ยถอดเสื้อผ้า
แล้วมายืนไอ้กบก็ยืนข้าง

ผู้ชายคนนี้ก็สามหมื่น

เว้นวักการประมูลอยู่ครั้งละ ห้าพัน

อย่างนี้นี่คือลักษณะของการบ้ากาม

ที่เคยเป็นลูกน้องผมยังทำงานอยู่ภายใน
วิคโตเรียมาเล่าให้ฟังไอ้กบทำแบบนี้
เปิดประมูลเหมือนเปิดประมูลสิ่งของเหมือนเปิดประมูลธาตุนะฮะ
ส่วนแขกก็หัวเราะเฮฮานะครับ
ตลกโปรกฮากันไปจนกระทั่งมันไปจบอยู่ที่แปดหมื่น
จบอยู่ที่เก้าหมื่นจบอยู่ที่เจ็ดหมื่นแสนนึง
ก็จะพาเข้าห้องไอ้กบจะได้ส่วนแบ่ง
ไอ้กบต้องไปแบ่งไอ้ติ๊กไอ้ติ๊กต้องไปแบ่งใครครับ
เพราะว่ามันเป็นแค่เชียร์แขก

มันจะแบ่งได้ยังไงถ้ามันไม่มีแบ่ง
ดังนั้นถ้าถามผมว่าทั้งหมดเนี่ยนะเกี่ยวยงกันไหม
เส้นทางนี้วิคโตเลียไปที่โคปาคามาน่า
ก็จะพบว่ามันเกี่ยวเนื่องกันในรายงานการประชุมชิ้นนี้ที่
ปรากฏว่าที่เขาเขียนว่า
ครั้งที่สามสิบสี่พฤหัสที่ยี่สิบหกกรกฎาคม
หัวหน้าบัญชีลองบิดหัวหน้าบัญชีวิคตอเลีย
อันสุดท้ายที่ผมเมื่อวานนี้ผมอ่านไปให้คุณมิ้น
กับท่านผู้ชมฟังแล้วว่าข้อ สองจุดสอง กรณีบุกตรวจแบบจู่โจม
บัญชีการเงินแคทเชียร์จะต้องทำการซ้อมรับสถานการณ์
โดยตัดสัญญาณข้อมูลแคชเชียร์จะทำการเก็บเงินเครื่องรูดบัตรพร้อมเงินสด

ข้อสุดท้ายข้อสิบเอ็ดเรื่องการส่งรายงาน
ให้ส่งรายงานบัญชีที่โต๊ะคุณนิภาทุกวันพฤหัส
จะมีการตรวจเซ็นรับทราบหรือไม่
แล้วแต่กรณีส่วนวันอื่น
ให้คุณบรมเดชมีหน้าที่ตรวจสรุปรายงาน
เพื่อเรียนให้คุณนิพาทราบอีกครั้ง

คุณนิพาก็คือภรรยาของนาย

อ้าวก็รู้แล้วสิว่าเป็นใคร
ก็ต้องรู้สิครับเพราะในนี้มันเขียนไว้ชัดเจน

ก็ถ้าไม่ได้เป็นพวกเดียวกันมานั่งประชุมเรื่องบัญชีกันได้ยังไง
แล้วถ้าเป็นหัวหน้าบัญชีแล้วไม่รู้ว่าเจ้าของเป็นใคร

ไม่มีชื่อเลยแม้แต่ชื่อเดียวไม่มีเลย

โอ้โหมันสำคัญเนี่ยเรื่อง เงินเรื่อง ทองอะเรื่อง เงิน
นะแล้วจะไม่รู้ไหมว่าเจ้านายเป็นใครมันไม่ใช่เด็กเสิร์ฟ

ดังนั้นมีลายเซ็นด้วย

นี่คือถ้าจะทำแบบไอ้โกสมัยโบราณ

หรือไปนั่นทำนั่นทำนี่สั่งกันปากเปล่าซะก็ไม่มีปัญหา
ก็ดันจะทำในสิ่งที่ผิดให้มันดูถูกมันทำไม่ได้ครับ
ดังนั้นสิ่งที่ผิดต่างเหล่านี้ก็ปรากฏชัด
ความจริงมันก็ยังเป็นความจริงวันยังค่ำและผมก็ยังยืนยันว่า
อิทธิพลในเมืองไทยนั้นมีจริง แต่ทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับ
ถ้าทำผมได้ก็ผมบอกแล้วว่าใครมีอิทธิพลก็ลองใช้เถอะครับ
ผมมั่นใจว่าในประเทศไทยนั้นสิ่งที่ถูกท้ายสุดแล้วเนี่ย
มันหนีไม่พ้นหรอกครับว่ามันเป็นอย่างนี้
เมื่อคดีนี้เนี่ยนะฮะ ทั้งหมดผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ภายใต้กฎหมาย
พรบการฟอกเงินซึ่งเป็นการค้ามนุษย์เป็นมูลฐานหนึ่งในการฟอกเงิน
ซึ่งออกมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และเป็นเรื่องสำคัญที่รัฐบาลจับตาจ้องอยู่
ก็คดีนี้ใครใหญ่จริงใครมีอิทธิพลจริงก็ว่ากันไปเลยครับ
คนในสังคมจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยครับ
นี่แทบไม่ต้องสืบเลยนะคุณผู้ชม เพราะว่าคุณชูวิทย์เอามารวบรวมสรุปให้หมดแล้ว
สิ่งที่เจ้าหน้าที่ต้องทำน่าจะมีแค่การตามตัวมาให้ได้
เอามาสอบสวนและชี้มูลความผิดแล้วก็ส่งฟ้อง
แต่ก็อย่างที่คุณชุวิตบอกนะคะอิทธิพลมีจริงหรือเปล่า
จะมีการใช้กันเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ต้องรอดู
ฝากความหวังไปที่เจ้าหน้าที่ล่ะค่ะที่บอกว่าไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหน

ถ้ามีเอี่ยวถ้ามีชื่อถ้าผิดก็จะดำเนินคดีให้หมด
ประชาชนรอดูอยู่นะคะถือว่าเป็นคำมั่นสัญญา
วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ